จบจากซีเกมแล้วนะครับเราก็ต้องโฟกัสกันต่อกับผลงานของนักกีฬาไทย
เพราะว่าในช่วงต้นปีหน้าจะมีการคอลิไฟล์คัดเลือกไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายนะครับ
ที่ญี่ปุ่นซึ่งทีมวอเล็กบอลสาวไทยครับ
โอกาสในการคัดเลือกเป็นเจ้าบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไปดูความพร้อมตรงนี้กันหน่อยครับ
และเมื่อวานนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของวอเล็กบอลแล้วนะครับ
ก็ยังมีเรื่องของงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นนะครับ
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติด้วยครับโดยทีมวอเล็กบอลหญิงเนี่ย
คว้ารางวัลชนิดกีฬาทีมดีเด่นซึ่งมีนักกีฬาเดินทางมารับรางวัลกันเกือบครบทีมเลยนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับที่พาไทยคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งสุดท้ายของเธอครับ
โดยเรื่องที่กัปตันกิฟต์นะครับมีการโพสต์ในอินสตาแกรมว่า

เจ้าตัวก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้รู้ว่าเป็นโรคนี้
เมื่อสองปีที่แล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยมีความกังวล
แต่เมื่อผ่านการฝึกซ้อมหนักแล้วก็ลงแข่งนะครับ

แต่หลังจากเลิกเล่นคงต้องดูแลตัวเองให้ดี

เหมือนตอนเป็นนักกีฬาอีกแล้วครับ
เจอตอนแรกรู้สึกตกใจนะคะเพราะว่า
เรื่องของโรคหัวใจมันมันมันอาจจะเกิด

แต่ก็ทางคุณหมอก็ยืนยันว่า

ก็คิดว่าร่างกายน่าจะปรับสภาพได้แล้ว
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ที่น่าห่วงคือ
หลังจากเลิกเล่นเพราะว่าในเรื่องของหัวใจ

ที่มันต้องสูบสูบฉีดบ่อยกว่าคนปกติ
อะไรอย่างนี้ค่ะก็คงต้องปรึกษาหมอ
ในเรื่องของการที่จะต้องออกกำลังกายตลอดไป
ไม่ให้ร่างกายอ่อนแอไปกว่านี้อะไรอย่างนี้

โปรแกรมการแข่งขันรอบแรกครับ เจ็ด มกราคมเจอไต้หวัน
แล้วก็เก้ามกราคมจะพบกับออสเตรเลียครับ